เรามาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
เป็นยังไงกันบ้างคะส่งมาบอกกันได้
ทีนี้วันนี้พูดถึงสภาพอากาศในกรุงเทพมหานคร
ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวานดีกว่าเมื่อวานนะ

ใช่แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่เหมือนกัน
ที่คุณภาพมันเกินมาตรฐานนะคุณผู้ชม
รวมถึงโรงเรียนต่างที่เด็กก็ต้องไปเข้าแถว

ก็ทางกระทรวงเขาบอกว่าโรงเรียนสามารถพิจารณาได้
เมื่อวานมันมีประเด็นออกมาไง ในโลกโซ่ เชียลที่เขาแชร์คลิปกัน ใช
ว่าเด็กนักเรียนถามคุณครูคุณครูจะต้องให้มายืนอยู่ตรงนี้
ฝุ่นมันก็เยอะจะต้องร้องเพลงกี่รอบอะไรอย่างนี้นะครับ
ครูก็ด่ากับเด็กกลายเป็นประเด็นแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการ
ก็เลยมีข้อแนะนำออกมานะ
คือเขาบอกว่าให้โรงเรียนพิจารณาถ้าเกิดว่าค่าฝุ่นมันส่งผลกระทบ
กับสุขภาพนักเรียนจริงสั่งปิดเรียนได้นะคะ
ทีนี้มาตรวจสอบกันหน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ย
ทางกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่ สามสิบเก้า พื้นที่ค่ะ
ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินกว่ามาตรฐาน
อย่างริมถนนเพชรกะเสมเขตหนองแขมเนี่ย
คือ เก้าสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คุณผู้ชมค่ามาตรฐานจะต้องไม่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะคะ
อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
แล้วทางด้านกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ทั้งเจ้ากระทรวงอย่างนายนัทพลทีพสุวรรณเนี่ยนะคะ
บอกว่าโรงเรียนต่างจริงเขาจะมีมาตรการ
ในการดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว
ส่วนกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ย

เป็นคนบริหารจัดการตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่
บางพื้นที่บางโรงเรียนอาจจะเห็นว่าค่าฝุ่นสูง
วันนี้นักเรียนไม่ต้องมาอยู่กลางแจ้งไม่ต้องอยู่กลางสนาม
เอาเข้าแถวในห้องเรียนก็ได้อันนี้สามารถจัดการได้
แล้วถ้าเกิดว่าโรงเรียนพิจารณาว่า
การเปิดการเรียนการสอนเนี่ย
อาจจะส่งผลกระทบกับสุขภาพของนักเรียน
เรื่องนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นก็สามารถใช้อำนาจ
สั่งปิดสถานศึกษางดจัดการเรียนการสอนชั่วคราวได้ทันทีเหมือนกันนะคะ ครับ
อันนี้ในมุมของสถานศึกษา
ทีนี้ไปดูเรื่องน่ารักบ้างคุณผู้ชมคุณสืบสกุล

เขาแชร์กันในโลกโซเชียลดิฉันให้ดูภาพค่ะ
นี่ คุณจำได้ไหมรูปปั้นยักษ์เนี่ยจะต้องเห็นที่สุวรรณภูมิถูกไหม ครับ

นี่เลยค่ะสวมหน้ากากอนามัย โอ้โห

นี่ต้องใช้หน้ากากอนามัยไซสยักษ์เลยเหมือนกันนะ

ใช่ก็เป็นการรณรงค์ให้คนสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
นอกจากจะป้องกันเรื่องโควิด สิบเก้า แล้ว
แต่แหมถ้าเกิดว่าเป็นทศกัณฐ์
ต้องสวมกี่หน้ากาก เดี๋ยวก่อนนะ
ทศกัณฐ์มีสิบหน้า สวมสิบหน้ากากสิบอันค่ะรอบด้านแบบนี้เลยใช่ฮะ
ก็เป็นการร่วมกันรณรงค์นะฮะเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าน่ารักดีภาพนี้นะฮะ
คุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของมลพิษทางอากาศ

ภาคการเกษตรเผาไร่เผาสวนอะไรก็มีนะฮะภาคอุตสาหกรรม
ภาคของการก่อสร้างก็มีระบบขนส่งรวมถึงภาคประชาชนด้วย